เดี๋ยวในช่วงนี้หาอะไรกินอร่อยกันนะครับ

โอ้ดีเลยค่ะ แบบไหนบ้าง ไก่ย่างร้านนี้ ไม่ธรรมดา
ยังไง บอกเลยว่าเห็นแล้วโอ้โหตาโตตาตั้งช็อกกันเป็นแถว

ดูดิ ใครใครมายืนหมุนแล้วแล้วย่างบนอะไร

อันนี้ไม่เห็นโรงศพไม่ไปถึงร้านไก่ย่าง
ใช่ถ้าไม่เห็นโรงศพแสดงว่าไม่เห็นไก่ย่างเหมือนกัน
ไก่หมุนอะไรแบบนี้คะ
คือมันเป็นไอเดียไอเดียหนึ่งของพ่อค้าไก่หมุนไก่ย่างนี่แหละครับ
เจ้าของไอเดียคนนี้ชื่อว่านายภัยทูลนาทะยับอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ร้านเนี่ยตั้งอยู่บริเวณริมถนนสระบุรีหล่มศักดิ์
ตรงข้ามสำนักงานไฟฟ้าอำเภอลมศักดิ์นั่นเอง
สองสองหุ่นด้วย น้าผีเรียกแบบนั้นก็ได้
ตัวทำท่ายกมือไหว้ลูกค้าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็หมุนไก่ไป
แล้วไอ้เตาย่างนี่แหละผมว่ามันทีเด็ดจริง
คุณดูดิใครจะไปกินไก่ย่างที่มันหมุนตรงโลงศพแบบเนี้ย โอ้โหดีที่เป็นกลางวันอะ คือก็เป็นไอเดียในการข
เป็นจุดขายคือทานได้จริงนะร้านนี้เขาขายจริง ถามว่ากินได้ไหมกินได้และอร่อยด้วยนะ
ไก่ย่างเนี่ยบอกเลยแต่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปคุยกับเจ้าของร้าน
เหลือเกินอยากจะทราบถึงไอเดียอย่างแท้จริงว่าอะไรมันดนจิต

คนก็มองก็สนใจกันเนี่ยฮะ สนใจเด็กๆกันมากเด็กๆเนี่ยวิ่ง
ว่าถ่ายลงถ่ายรูปนี่เด็กไม่เคยกลัวเลยฮะ บางคนก็กลับมาสอบถามว่า
ลงจริงไหมผมก็บอกว่าไม่ใช่ครับ ลุงทำเอาออกจากไอเดียนะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละผมบอกเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่หลายคนเขาถามกันมา
ค่ะ ว่าพี่ครับ โรงเนี้ยโรงจริงเปล่า เออโรงจริงไหมคะ?
ไม่ใช่โรงจริงเขาทำมาเฉย ไม่ใช่โรงที่ไว้ใส่ศพจริง
ไม่ใช่ไม่ เกี่ยวเลย เออแล้ว เขาบอกว่า เขา ทำขึ้นมาให้คล้ายๆเฉย คล้ายมากค่ะ
ทำแบบนี้เอ้ยขายดีนะ ลูกค้า ให้การตอบรับเป็นอย่างดี แหม อืม ค่ะ เออค่ะ
เอาจริงๆเช้าเห็นไก่ย่างแบบนี้ นึกถึงข้าวเหนียวเลย ยังไงคะร้อน
ข้าวเหนียวร้อนมาเลยส้มตำด้วยก็ดี เผื่อคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้
น่าจะเริ่มหิวแล้วอยากได้ไก่ย่างอยากได้ส้มตำอะไรก็ส่งมาบอกกันได้
ชอบข่าวชอบข่าวนี้ก็ไลน์มาบอกได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้รับรางวัลจากเราด้วยนะคะ
ไก่หมุนลงศพเนี่ยกินได้